มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะสำหรับเหตุเพลิงไหม้ภายใน
อาคารของการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ

ตรวจสอบเพิ่มเติมจากผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ
คุณนิ่มนวลสุพรรณยศอยู่ในสายกับเราค่ะคุณนิ่มนวลคะ

ส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่นะคะที่
ซอยวัฒนะซอยแจ้งวัฒนะหนึ่งนะคะ

เดี๋ยวให้ภาพนะคะแพนดูนะคะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ค่ะที่อาคารแห่งนี้นะคะ
จะเห็นว่าแสงเพลิงเนี่ยกำลังลุกไหม้อยู่ที่บริเวณชั้นสี่นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ค่ะแสงเพลิงยังอยู่ที่ระดับ สี่ถึงห้า อยู่นะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์ไฟไหม้ที่ค่อนข้างรุนแรง
ณตอนนี้ค่ะเสียหายแทบทุกชั้นเลยนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าชุดของเจ้าหน้าที่
ในอาคารดับเพลิงภายในอาคารเนี่ยเพิ่งจะสามารถเข้าไปในภายในอาคารได้
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ค่ะแสงเพลิงเนี่ยมีจำนวนมาก
ความร้อนที่สะสมกันเนี่ยมีค่อนข้างสูงนะคะ
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะใส่ชุดดับเพลิงเนี่ย
แล้วขึ้นลากสายยางเพื่อไปดับน้ำได้นะคะ
จนทำให้ต้องนำรถกระเช้าขอสนับสนุนมา

ทั้งทั้งการควบคุมเพลิงไม่ให้ลุกลาม

แล้วก็ระบายการสะสมความร้อนจากด้านในออกมานะคะ
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีเจ้าหน้าที่ลากสายเข้าไป

ก็คือว่าตอนนี้ค่ะเชื้อเพลิงด้านในนะคะ
เป็นเอกสารเป็นอุปกรณ์สำนักงาน
ทำให้การควบคุมเพลิงเนี่ยค่อนข้างลำบาก

เมื่อโดนน้ำนะคะน้ำลดลงไป

บัญชาการกันแล้วก็ย้ำเตือนกันเสมอเนี่ยก็คือว่า
เมื่อกระดาษอุ้มน้ำแล้วเนี่ยน้ำหนักตัวอาจจะทำให้อาคารแห่งนี้นะคะ

ดับเพลิงเข้ามาในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างลำบาก
เพราะว่าการจราจรค่อนข้างติดขัดมากค่ะ
ไฟไหม้นานแค่ไหนแล้วคะคุณนิ่มนวลคะ
กี่ชั่วโมงแล้วคะ หลังจากที่เอ่อไฟไหม้
เหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะศูนย์วิทยุพระรามหนึ่งเก้า
รับแจ้งเหตุตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งผ่านแอปพลิเคชันไลน์
ให้คุณผู้ชมที่โหลดแอปพลิเคชันของศูนย์พระรามหนึ่งเก้าเก้าเนี่ย

ขณะที่เกิดเหตุเกิดเหตุไฟไหม้อยู่ที่อาคารประปา

หนึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ย
ก่อนที่จะมีการแจ้งผ่านแอปพลิเคชันไลน์
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะคะ

ไหม้ไปได้ใช้ระยะเวลาก็เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ค่ะ

สภาพเป็นยังไงมีบ้านคนไหม
เป็นถนนกี่เลนยังไงคะคุณนิ่มนวลคะ
ตอนนี้นะคะ สถานที่ในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
อยู่ในอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะแล้วก็เข้ามาในซอยวัฒนะ
แจ้งวัฒนะหนึ่งเนี่ยอีกประมาณแปดร้อย
เมตร หลังจากนั้นก็ต้องเลี้ยวซ้ายเข้ามาเป็นซอยย่อยๆค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะคะค่อนข้างอยู่ห่างจากบ้านเรือนของประชาชนพอสมควร

แต่ว่าตอนนี้ค่ะวิกฤตที่ประชาชนที่อยู่ในระแวกนี้อาจจะได้รับก็คือว่า
เมื่อเกิดไฟไหม้แล้วเมื่อน้ำเข้าไปดับแล้วเกิดควัน
เกิดควันไฟเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ใต้ลมก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการสูดดมสารเคมีเข้าไป
เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อกี้นี้ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ
จากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเข้ามามากเลยค่ะ
ที่สำคัญคือทหารก็มาช่วยด้วยแล้วก็ช่วยกันกันประชาชน
แล้วก็จัดพื้นที่ที่ปลอดภัยกันบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ค่ะ
แบบนี้ประชาชนที่อยู่แถวนั้นต้องทำยังไง
คุณนิ่มนวลเจ้าหน้าที่เขาเขาบอกไหมคะว่าต้องปฏิบัติตัวยังไง

ค่ะคือประชาชนที่นี่นะคะค่อนข้างน่ารักมาก
ประชาชนนะคะเมื่อเขาทราบว่ามีเหตุ
และมีรถของเจ้าหน้าที่เปิดไซเรนเข้ามาเขาหลีกทางเองค่ะ รวมทั้งเมื่อกี้นะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาการจราจรติดขัดมากมายก็ตาม แต่ว่าพอมีรถ พอมีรถที่ขอสัญญาณไฟฉุกเฉินแบบนี้เข้ามาเขาหลบทางให้ค่ะแล้วเขา
รู้ตัวว่าต้องปฏิบัติยังไงแล้วก็ติดตามสถานการณ์อยู่ห่างๆนะคะแล้วก็เริ่มที่จะ
ไปอยู่ไปอยู่เขาเรียกว่าอยู่เหนือลมเพื่อที่จะไม่ต้องสูดก๊าซสารเคมีเข้าไปด้านในอะค่ะ
ค่ะ กลับมาที่ตัวอาคารนิดนึงคุณนิ่มนวลค่ะ
อาคารที่ไฟไหม้เนี่ยทั้งหมดมันกี่ชั้นนะคะ
อาคารแห่งนี้นะคะสูงทั้งหมดสี่ชั้นค่ะ
เพลิงไหม้เนี่ยนะคะเมื่อดิฉันหันหน้าเข้าสู่อาคารนะคะ
ชั้นบนแต่โชคดีว่าเมื่อเมื่อไปลุกลามชั้นบนแล้วเนี่ย
ก็จะมีไฟไหม้จะมีความร้อนอีกส่วนหนึ่งที่ดันลงข้างล่างอีกนิดหน่อย
ตอนนี้โชคดีว่าจุดเกิดเหตุต้นเพลิงเนี่ย
มันอยู่ชั้นบนสุดเพราะฉะนั้นเมื่อไฟมันโหมลุกขึ้น
มันก็จะลุกขึ้นไปในอากาศควันก็จะระบายไปในอากาศ
ทีนี้ค่ะควันไฟมันก็จะดันลงชั้นสามแล้วก็ชั้นสามแล้วก็ชั้นสองแล้วก็ชั้นหนึ่งอีกเล็กน้อย
แต่ตอนนี้ค่ะสอบถามจากเจ้าหน้าที่บอกว่า
สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว
ซึ่งส่งชุดเจ้าหน้าที่ดับเพลิงภายในอาคาร
ลากสายยางเข้าไปดับน้ำข้างในค่ะเอ่อดับไฟข้างในค่ะ
แบบนี้มีอาคารอื่นๆที่อยู่ใกล้กับอาคารที่กำลังมีไฟไหม้อยู่ตอนนี้
ต้องเฝ้าระวังด้วยไหมคะอยู่ติดกับอาคารอื่นอื่นด้วยไหมคะ
ค่ะภายในการประปาส่วนภูมิภาคนะคะ
เมื่อที่ฉันมองเห็นเนี่ยก็จะมีอาคารที่สูงในระดับเดียวกันเนี่ยอีกประมาณ สองถึงสาม
อาคารแต่เนื่องจากว่ามันอยู่ห่างกันค่ะอยู่ห่างกันประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะคะเพราะฉะนั้นเพลิงไหม้ตรงจุดนี้ก็จะไม่ลุกลามไปที่อาคารอื่นแน่นอนค่ะมีแต่ ว่าจะลุกลามภายในจนเชื้อเพลิงหมดแล้วก็อาจจะ ไฟอาจจะดันตัว ค่ะ
ลงด้านล่างมาเสียหายเล็กน้อยเท่านั้นเอง
แล้วก็เมื่อกี้นะคะมีการแจ้งว่ามีเสียงระเบิดดังเป็นระยะ
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงที่เข้าไปสำรวจข้างในนะคะ
บอกว่าเป็นการระเบิดของแบตเตอรี่หนึ่งนะคะ
แล้วก็สองเป็นการระเบิดของกระจก
เมื่อไอความร้อนแล้วก็ความร้อนปะทะกระจกเนี่ยมันก็เกิดระเบิดออกมา
แต่ว่ายังไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าเสียงระเบิดที่ดังเป็นระยะนั้นนะคะ

ค่ะ แบบนี้ก็จะใช้คำว่าสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เนี่ยยังยัง

ใช้คำว่าสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัด
ไม่ให้ลุกลามลงมาทำลายพื้นที่ชั้นสามชั้นสองจนเสียหาย
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าถึงแสงเพลิงเนี่ย
ถึงไฟจะไม่ทำลายพื้นที่ชั้นสามและชั้นสอง
แต่แน่นอนอาคารแห่งนี้ค่ะก็มีปัญหา
เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าน้ำที่ขึ้นไปฉีดกับวัสดุข้างบนมันอุ้มน้ำใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ต้องมีการแน่นอนเลยค่ะจากประสบการณ์การทำข่าวนะคะ
ที่รถเข้าไปข้างบนนะคะมันก็ไหลลงมา
ทำลายสิ่งของด้านล่างทั้งชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งสำหรับการใช้น้ำ
ก็คือมีการตัดไฟในตัวอาคาร
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เข้าไปเขาก็ต้องระวังว่า
ไฟไฟมันจะดูดไหมยังมีไฟตกค้างรั่ว
ไปโดนน้ำไหมแล้วทำให้ดูดเจ้าหน้าที่ด้วยหรือไม่ค่ะ
ค่ะแจ้งเหตุไฟไหม้ตอนสักทุ่มหนึ่ง
ก็หมายความว่าไม่น่าจะมีคนทำงานอยู่แล้วนะคุณนิ่มนวล
เบื้องต้นนะคะมีการแจ้งว่า
มีผู้อยู่ภายในอาคารหนึ่งคน
ผู้ที่อยู่ภายในอาคารนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของ
การประปาส่วนภูมิภาคเอง
แต่ตอนนี้นะคะได้ได้นำตัวออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงชุดภายในอาคาร
เพิ่งจะเข้าไปในอาคารเดี๋ยวคงจะสำรวจว่า
ภายในอาคารเนี่ยมีคนติดค้างอยู่หรือไม่
คือเจ้าหน้าที่เขาจะทำงานควบคู่กันค่ะ
คือชุดหนึ่งลากสายยาง

จะเป็นสายยางที่เข้าไปยังจุดต้นเพลิง
หนึ่งนะคะสองคือ

เข้าไปเพื่อค้นหาผู้ที่ศูนย์หาย
หากมีคนแจ้งว่ายังมีคนติดอยู่ในอาคาร
อีกทีมหนึ่งก็จะต้องเข้าไปหาผู้ที่สูญหาย
แล้วตามเบาะแสที่ว่าเห็นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

จะเห็นว่าอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงสุธิศาลนะคะ
กำลังจะเอาสายยางเข้าไปเพิ่มนะคะ
แล้วการเข้าตึกของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ

เขาจะจัด มีกองอำนวยการ
แล้วก็จะมีการเช็คชื่อว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
คนนี้เป็นของสถานีดับเพลิงใด
เข้าไปบัดดี้กับใครนะคะเพราะ
ว่าที่ต้องบัดดี้กันเพราะอะไรคะเพราะ
อย่างที่คุณภาพภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือถัง
อากาศอันนี้เรียกว่าถังอากาศนะคะ
ไม่ใช่ถังออกซิเจนถังอากาศนี้ก็คือการอัด
อากาศที่เราสูดดมอยู่ทุกวันนี้ค่ะเข้าไปข้างใน
อากาศเนี้ยจะมีระยะเวลา สี่สิบห้าถึงห้า
นาทีเท่านั้นนะคะ เมื่ออัดเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยพออากาศเหลือแค่ สิบห้า นาทีเขาจะต้อง buddy กันแล้วพากันลง เมื่อต้องเมื่อ buddy กันเมื่อ ค่ะ
คนนึงเนี่ยถังอากาศหมดเขาจะมีท่อออกซิเจนสำรองเสียบให้กันแล้วพากันลงมา
อันนี้เป็นเรื่องของความเซฟตี้ของนักผจญเพลิง
ที่ต้องอยู่ด้วยกันเป็นคู่ด้วยนะคะ
ค่ะเอ๊ะเราเห็นภาพสดอยู่ตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ช่างภาพของเราเข้าไปได้ถึงขนาดไหนอะคุณนิ่มนวลคะ
เอ่อตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะบอกว่าการรายงานสดของเราในวันนี้
ไม่เป็นการกีดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่แน่นอนนะคะ
เพราะว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยค่ะเอ่ออยู่ในเขตที่
ปลอดภัยแล้วก็ไม่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่นะคะ
อยู่ตรงจุดที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าเป็นกองอำนวยการ

ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอะไรเราจะติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะ
แล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบเพิ่มเติมนะคะ
ขอบคุณมากคุณนิ่มนวลสุพรรณยศและทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ